โสดสวยรวยแซ่บยกให้เลยสาวดิวอริสรา
ล่าสุดเขาเคลียร์คิวงานไปพักผ่อนที่ทะเลกับแก๊งเพื่อนสาวนะคะ
สาวดิวก็จัดเต็มอวดหุ่นแซ่บจนไฟลุก
ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์รัวเลยนะคะ

เออะก็ชุดว่ายน้ำนี่น้ำท่วมที่ไหน

หลายคนบอกว่าอวดเซ็กซี่ขนาดนี้เพราะว่าอะไร

ยั่วใครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ

ก็เลยแบบว่าไปเที่ยวทะเลมีเวลาว่างก็ไป

บริหารเสน่ห์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องบริหารค่ะ

ฉันว่านุ่มต่อแถวยาวมาก

ยังไงก็มีคนมาจีบชีอยู่แล้วนะสวยแซ่บ
คอยลองสิเอาผ้าห่มคุมมิดเหลือแต่ลูกตา